ปีนี้ปีทองของเต้ายองเอวหวานระเบียบวาธศิลป์ของจริงนะคะแหมเดินสายรับรางวัลก็ว่าไปแล้ว
งานเงินก็เยอะท่วมท้นกันจริงเลยนะคะเพราะว่าความน่ารักของน้องนี่แหละค่ะ
กุมภาพันธ์นี้นะคะเขาจะมีงานไลฟ์สดโชว์เต็มวงนะคะ
ฉากใหม่เรื่องใหม่ยิ่งใหญ่อลังการ
ส่วนที่เขาเมาส์เขาลือกันว่าเงินมาลัยน้ำใจจากพี่ป้าน้าอาแฟนคลับที่ไปส่งให้แต่ละงานแต่ละเวทีเนี่ย
นับรวมกันคุณค่ะเป็นสิบสิบล้าน
เจ้าตัวก็บอกว่าพี่มันก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้นหรอก
ต้องถามพ่อเอ๊ะหัวหน้าวงเอาเพราะว่าพ่อเอ๊ะเนี่ยเป็นคนดูแลเรื่องนี้
บางกลุ่มนะคุณผู้ชมกาดอกจันทร์ไว้ว่าบางกลุ่ม

แข่งกันรักแย่งกันหวงเต้ายอง
อะเรื่องนี้จะเคลียร์ยังไงไปฟังค่ะ
ก่อนที่จะเข้ามาอยู่ในบ้านเดียวกัน
ก็ต้องปรับความเข้าใจกันว่า ตัวผมเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะ
ถ้าเขาเข้าใจกันก็อยู่ด้วยกันได้ครับผม
แล้วอย่างวันนี้ก็มีช่อดอกไม้อันใหญ่มาเหมือนกัน
เหมือนเดิมครับผมเพราะว่าแม่แม่แม่แม่พี่ๆทุกคนคือ support มาก

วันที่เก้านี้ครับผมเป็นน่าจะไลฟ์ที่กาลสินครับผม

สิบเก้า นี้ก็จะเป็นจัดรูปแบบเต็ม เต็มเลยครับผม เต็มเลย
เอาเป็นว่าแฟนก็รักน้องแหละใครก็เอ็นดูนะคะ
แต่เชื่อว่าถ้าแฟนคลับตัวจริงเขาสามัคคีกันนะ
ใช่ค่ะ คุณผู้ชมคุณผู้ชมเดี๋ยว